เอามาดูเรื่องที่ต้องเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่ใช้รถจักรยานยนต์นะฮะ ค่ะ
แล้วก็จอดเอาไว้จะตามหน้าบ้านตามตลาดตามหอพักก็แล้วแต่

บางคนเสียบวิเคราะห์ทิ้งไว้ด้วยซ้ำเห็นว่าไกลไม่เป็นไรลงไปแป๊บเดียว
ใช่คือบางทีล็อกดีๆเนี่ยคนร้ายมันยังเอาไปได้ ใช่ไหมมันก็มีวิธีการของมัน ใช่
นะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับ
คนร้ายรายนี้มาขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเขา
วิธีการก็คือพอขโมยเสร็จก็จะแบกขึ้นใส่จักรยานยนต์พ่วงข้างของตัวเอง ค่ะ

คือก็ทำเหมือนกับทำง่ายใช่ไหม
เพราะว่าจากการจับกลุ่มแล้วก็สอบสวนเนี่ย
บอกว่าทำทุกวันเนี่ยแล้วก็ไปแบบนี้ครับ
คือขโมยจักรยานยนต์คันนี้นะครับตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีไปบุกจับได้คาห้องเช่า

เหนียวข้างที่จะไปเอา
ตื่นมายังงงงมึนๆเอ๊ะฝันไปหรือเปล่า เออ เออไปขโมยรถคนอื่น เขา งวงเงียงวงเงีย เลยกลางคืนทำงานหนัก ใช่ ต้องหลับกลางวัน
ตำรวจมาถึงบ้านเนี่ยนะครับ ผู้ต้องหาชื่อว่านายดนัยทรัพย์สินบุรณะ
อายุสามสิบสี่ปีนะครับหลับอยู่ในบ้านเช่าอย่างสบายใจเลยนะครับ
อยู่ในซอยสำราญพัฒนาเขตเทศบาลนครอุดรธานี
หลักฐานก็คือจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ใช้ก่อเหตุตระเวนรถ
ลักรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเขา ในคลิปเนี่ยจะมีผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของรถ
ที่เป็นผู้หญิงไปกับตำรวจด้วยนะก่อนหน้านี้เธอก็โพสต์คลิปวินาทีที่นายดานัย
จับกลุ่มตัวได้ พอเจอหน้าคนร้ายเจอหน้านายดานัยเธอถามเลยว่า ทำไมต้องมา
ขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเขาด้วย ผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
หนูก็ไปจอดเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้ออยู่หั่น บ่แม่นลักมาให้ผู้ใดขี่บ่ เอื้อยหนูเลาก็เฮ็ดงานหาเงินเด้ออ้าย อ้าย บ่สงสารเอื้อยหนูแหน่บ่ อ้ายก็ ผู้ใหญ่ อยู่เดะ อืม โอ้ผมก็บ่ได้ผมก็บ่ได้ตั้งใจนะปานนั้นดอก
เป็นคำตอบที่ มีด้วยเหรอขโมยแบบไม่ได้ตั้งใจบังเอิญขโมย
ไม่ได้ตั้งใจแต่เดี๋ยวรอฟังรายละเอียดว่าไม่ได้ตั้งใจเนี่ยโอ้โห
โชคโชนนะครับจากการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่นะครับ
พบรถจักรยานยนต์อีกหลายคันที่ถูกแจ้งหายเอาไว้จอดอยู่ในบ้านของนายดานัย
มีป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์อีกสามแผ่นอะไหล่รถอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
ก็ควบคุมตัวไปพร้อมกับของกลางนะครับซึ่งนายดนัยก็รับสารภาพบอกว่า
ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านจริงก่อนหน้านี้เคยติดคุกคดีลักรถจักรยานยนต์
มาแล้วพ้นโทษออกมาสองปีไปทำงานอยู่ที่ร้านขายรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีแล้วก็ถูกนายจ้างไล่ออกจากงานเพราะขาดงานบ่อย
ทีนี้ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยตระเวนลักรถจักรยานยนต์ตามหอพักกับหน้าบ้านของชาวบ้าน
ที่ไม่ล็อกกุญแจรถ ยกขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของตัวเองไป
แล้วเอาไปซุกซ่อนไว้ที่บ้านเช่า คืนนึงขโมยคืนละสองสามคัน ไม่ได้ตั้งใจ
คืนละสองสามคันนะ เสร็จแล้วเอาไปไหนต่อเอาไปขายให้ในวุฒิไม่รู้จักชื่อกับนามสกุลจริง
รู้แค่ว่าในวุฒิจะเอารถจักรยานยนต์ไปขายต่อที่ประเทศเพื่อนบ้าน
เอาไปซื้อเหล้ากิน นะตำรวจก็แจ้งข้อหารักทรัพย์เอาไว้นะครับเดี๋ยวก็จะขยายผลต่อ อืม
ต้องเอาต่อก็คือในวุฒิเนี่ยที่รับซื้อไปเนี่ยแล้วไปขายต่อประเทศเพื่อนบ้าน
เพราะพวกนี้ถ้าไม่มีแหล่งรับซื้อ มันก็ไม่รู้ขโมยไปไหน ใช่ไหม อ่า อื ม ค่ะ
ก็เป็นบุญของชาวบ้านแล้วฮะที่จับได้ ครับใช่ นะคะ